เรื่องแท็กซี่ค่ะ แท็กซี่ถูกกฎหมายกับแท็กซี่ที่หมดอายุไปแล้ว ครับ
แต่ก็ยังมาวิ่งรับผู้โดยสารแล้วเขาทะเลาะกันใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเพราะว่ามีการทำร้ายกันจนเลือดอาบเลยค่ะ

เลือดเต็มรถเลยมันทำร้ายเราอยู่ในรถ
พี่ยังไม่ถ่ายในรถพี่ยังไม่ถ่ายเลือดในรถ ไม่ผมถ่ายบัตรไว้ให้พี่ชายแล้วไง ถ่ายไว้นี่ถ่ายมันพี่ถ่ายถ่ายรูปไว้เลยไม่ใช่
เดี๋ยวผมเลื่อนให้ นี่ขอทอรถผม ชัดนะ

ไปทำแผลพอเราตัวเองก่อนนะลูก ไปออก

มันแผลเลือดมันไหลไม่ใช่อะไรหรอกพี่ชาย
โอ้โหคุณดูสิในรถมีแต่รอยเลือดเลอะเทอะไปหมดนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาก็ถ่ายคลิปเนี่ยว่าสภาพรถเขาเป็นแบบนี้
ตัวเขาเป็นแบบนี้แล้วก็ไปโพสต์
บอกว่าประมาณตีหนึ่งของวันที่สามต่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
รถแท็กซี่ที่หมดอายุไปแล้วแล้วก็มาทำเป็นรถแท็กซี่ป้ายดำ
มาวิ่งรับผู้โดยสารหน้าเมเจอร์รังสิตเมื่อคืนนี้เนี่ย
แล้วมาทำร้ายร่างกายแท็กซี่มิเตอร์ทั่วไป
ใครจะรับผิดชอบเพราะว่ามันเป็นแท็กซี่ที่หมดอายุไปแล้วถูกไหม
ขนส่งทางบกจะรับผิดชอบไหมตำรวจสอนอแถวนี้ว่ายังไงครับ
เพราะว่ารถหมดอายุผิดกฎหมาย
คือเขาก็อยากให้สอนอในพื้นที่เนี่ยนะคะให้กวดขันให้จับกลุ่มด้วย
ที่เอามาลงแบบนี้ต้องการจะเตือนสติ
รถแท็กซี่ทั่วไปที่ถูกกฎหมายว่า
ถ้าเกิดว่าคุณจะขับรถไปรับผู้โดยสารแถวรังสิตเนี่ย
ต้องระวังนะมันมีมันมีแบบคนที่เป็นแบบนี้อาจจะโดนทำร้าย
เป็นรถแท็กซี่ป้ายดำนะครับแล้วก็เหมือนเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ใช้อิทธิพลมืดในการทำร้ายร่างกายดูสิ
โอ้โหเลือดอาบหัวเลือดอาบเครื่องแบบโชเฟอร์แท็กซี่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกคลิปนึงนะเป็นภาพที่สอนอ
ขอดูภาพที่สอนอหน่อยค่ะคือกลุ่มแท็กซี่ที่ถูกทำร้ายเนี่ย
นี่นี่เขามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เห็นทะเบียนรถแท็กซี่ป้ายดำคันที่ก่อเหตุทำร้ายเนี่ยชัดเจนเลย
แล้วก็มีภาพของคนขับแท็กซี่มิเตอร์ที่ถูกกฎหมายที่โดนทำร้ายด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้กลุ่มแท็กซี่ที่เขาวิ่งถูกกฎหมายเนี่ย
เขาบอกว่าอยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อย
เพราะว่านอกจากพวกนี้จะวิ่งรถแบบผิดกฎหมายแล้วเนี่ย
ยังมาใช้กำลังขู่ทำร้ายเป็นอันตราย
บางทีเรื่องของแท็กซี่ที่หมดอายุแล้วเนี่ยนะคะจะต้องเช็คเรื่องหมวดอักษร
หมวดอักษรที่ป้ายทะเบียนแต่บางทีเราเองเป็นผู้ใช้บริการ
เราก็อาจจะไม่ได้ตรวจสอบแต่ถ้ายังไงเจอเหตุการณ์แบบนี้
แจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่ นะคะ ครับ